สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงคุ้นๆแบบนี้นะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ

อยากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเชิญได้เลยนะคะ
ตอนนี้เวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ
หลายพื้นที่เจอฝนแบบชุ่มฟ้าฉ่ำฝนค่ะ
หลายๆพื้นที่ก็ยังร้อนอยู่ก็ต้องเตรียมตัวในการรับมือ

เป็นคำถามที่ค่อนข้างแปลกจากหลายๆครั้งที่มีคนส่งเข้ามา
เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่ความรักระหว่างคนสองคน
แต่เป็นความรักที่กำลังส่งต่อส่งทอดไปยังลูกส่งทอดไปยังหลาน

อ้อยมั่นใจว่าทุกบ้านเคยเจอปัญหานี้นะคะ
อันนี้ค่ะส่งเข้ามาสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูชื่อเพียง
ตอนนี้อายุสามสิบห้าแล้วมีลูกหนึ่งคน
ชอบรายการนี้เพราะสะท้อนปัญหาความรักในสังคมได้ดี
วันนี้เพียงมีปัญหามาปรึกษาพี่อ้อยเหมือนกัน

ไม่เลย ไม่เลย พี่อ้อยว่าเวลาที่
ใครก็ตามที่ส่งคำถามเข้ามาและบอกว่ามารอฟังคำตอบของพี่อ้อยเนี่ย
เอาจริงไม่ใช่ทุกคนมารอฟังคำตอบนะคะ
พี่อ้อยได้วิธีคิดจากหลายๆคำถามที่ส่งเข้ามาเยอะมากจริงๆ
เราถือว่าเราส่งพลังกันไปมากันแล้วกันนะ
ปัญหาของเพียงจะว่าใหญ่ก็ใหญ่ จะว่าเล็กก็เล็กนะคะ
ฟังดูงงใช่ไหมคะพี่ ตกลงว่าใหญ่หรือเล็กกันแน่
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเพียงกับแฟนแต่งงานกันมาได้ห้าปีละ
ตอนนี้มีลูกหนึ่งคนอายุสี่ขวบกว่า
ลูกของเราถือเป็นหลานคนแรกของทั้งฝ่ายปู่ย่าและตายาย
ถือได้ว่าเป็นหลานหัวแก้วหัวแหวนของทั้งสองบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ

หลังจากที่เพียงรู้ว่าเพียงตั้งท้อง

เราจะลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่นะ
มาช่วยงานสามีและจะเป็นฝ่ายเลี้ยงลูกเอง
ซึ่งสามีทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
สามีก็เห็นด้วยตามที่เราวางแผนกัน
จนเพียงคลอดลูกออกมาและเลี้ยงด้วยตัวเองมาตลอด
การเลี้ยงลูกของเพียงค่อนข้างจะเลี้ยงแบบสมัยใหม่
ดูแลใกล้ชิดพูดคุย
สอนลูกให้ลูกเข้าใจในสิ่งต่าง

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ซึ่งทั้งสี่ท่านค่อนข้างตามใจเป็นอย่างมาก

ก็ว่าพ่อแม่ก็น่าจะรักลูกมากแล้วนะ

โอ้โห บางบ้านรักมากกว่าลูกอีกค่ะขอบ่นนะคะ
จนบางครั้งเพียงไม่อยากให้ลูกไปหาค่ะ
จริงๆแล้วเพียงก็พอจะเข้าใจนะคะว่าทุกท่านรักหลาน

มันจะทำให้ลูกของเพียงสับสนหรือเปล่า

ปู่ย่าตายายสอนอีกอย่าง

กลับไปบอกกับหลานว่าไม่กินก็ได้
และพอกลับบ้านมาลูกก็ต่อต้าน
บอกว่าคุณตาคุณยายยังบอกว่าไม่กินได้เลย
เพียงเคยคุยเรื่องนี้กับสามีบ่อยครั้ง
สามีก็บอกว่าเราอะคิดมากเกินไปหรือเปล่า

แต่เพียงไม่อยากให้ทุกคนตามใจหลานแบบนี้

จนทำให้เพียงรู้สึกว่าตัวเพียงเป็นปัญหาหรือเปล่า

ช่วยเพียงด้วยนะ ขอบคุณพี่อ้อยล่วงหน้านะคะ

แต่เห็นการเติบโตของหลานแต่ละคนในบ้าน

สงครามระหว่างเจนเกิดขึ้นแล้วที่นี่

พี่เองก็ต้องเป็นฝ่ายห้ามทับอยู่บ่อยๆ

ก็จะมีมาตรฐานการเลี้ยงของคนรุ่นหนึ่ง

ก็ที่พวกแกเติบโตขึ้นมาได้อะ
ก็เพราะรุ่นฉันนี่แหละเลี้ยงกันมาแบบนี้

แต่ต้องตั้งสติกันดี
และเราลองปรับวิธีการสื่อสาร
ส่งพลังบวกให้แก่กันและกันมากที่สุด

ก่อนจะได้แก้ปัญหาที่เป็นตัวปัญหาจริงๆ
ต้องไปแก้ดราม่ากันอีกหลายยกค่ะ

ใช่สิฉันมันตัวปัญหา

ทำให้หลานเนี่ยดื้อดึงต่อคุณพ่อคุณแม่

แล้วพอผู้สูงอายุน้อยใจ

ที่รุ่นลูกๆอย่างเราก็จะรู้สึกผิดไป

และการเปิดรับของท่านให้ได้ก่อน
เคยมีคุณแม่ๆหลายคนมาบ่นค่ะ

เข้านอนกินข้าวเป็นเวลา

อันแรกคุยกับตัวเองก่อน

สื่อสารกับตัวเองให้ชัดเจนก่อน
ส่วนใหญ่เราใช้เวลาอยู่กับลูก
มากกว่าปล่อยหลานไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่แล้วใช่ไหม

ทำให้เราเสียระบบการอบรมสั่งสอนของเราไปบ้าง
แต่เราก็สามารถสร้างระบบขึ้นมาใหม่ได้อีกนี่คะ

เราจะได้ไม่ทุกข์ทรมานมากเกินไป
ทีบางมุมนะ ถ้าอ่านจากคำถามของน้องเพียง พี่อ้อยว่าเราก็แอบคิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ เด็กจะสับสนไหม พ่อแม่สอนอย่างหนึ่ง ปู่ย่าตายายสอนอย่างหนึ่ง
โถ อยู่กับเรามากกว่าปู่ย่าตายายอีกค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเกินกว่าสิ่งที่เห็นก่อน
ใจเย็นๆ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสปอยอยู่แล้วล่ะ
อาจจะมีการทำให้เราเสียระบบอย่างที่บอกไว้
แต่อย่างที่บอกเสียระบบก็กลับมาสร้างระบบใหม่นะคะพอเราคิดกับ
ตัวเองได้ดังนั้นแล้ว สื่อสารกับสามี
เธอ เราช่วยกันยังไงดีนะ

ไม่ได้ตำหนิพ่อแม่เธอหรือพ่อแม่เรา
ถามเขาแล้วก็ฟังเขา

เคร่งครัดเกินไปก็กดดัน

และเด็กแต่ละวัยก็จะมีการลองดีสูง

พ่อแม่อย่าบังคับสิ

บางทีค่ะ หลายข้อต่อรอง

แต่ก็แสบและกวนประสาทไม่ใช่น้อย

เริ่มเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของวิธีการเลี้ยงลูก

เราจะได้ไม่ไปเพิ่มแรงกดดันให้สามี

การสื่อสารกับสามีอย่างที่พี่อ้อยบอกอะค่ะ
เราแค่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่า

เพราะเราไม่ได้กินผักเหมือนคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า

หนูจะอร่อยกับมันมากขึ้นเรื่อย

ลูกแม่แข็งแรงไม่แพ้เพื่อน

ช้าๆเหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ

เอาจิตวิทยาทั้งชีวิตเนี่ยแหละค่ะ

คราวนี้คุยกับคุณพ่อคุณแม่

ขอบคุณท่านที่ดูแลและเอ็นดูหลานมาก

แต่ว่าตอนนี้หนูต้องมาขอความช่วยเหลือ

ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะเชื้อก็เยอะ
เด็กภูมิน้อยมากๆก็ป่วยบ่อย

เห็นหลายคนเนี่ยเจอแบบนั้นเยอะมากเลย

นี่ยังดีนะคะที่หลานของเราแข็งแรงค่ะ

แต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่

หนูเองเนี่ยบังคับได้บ้างไม่ได้บ้าง

รักคุณตาคุณยายมากมายเหลือเกิน
ถ้าบังเอิญว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย

จะทำตามใจคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแน่นอน
ช่วยกันสักนิดนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ

และยังต้องมาบังคับพ่อแม่เราด้วย
เปลี่ยนผู้สูงอายุยากมากนะคะ
ท่านเกิดและเลี้ยงดูเราจนโตมาบ่นท่านได้เนี่ย
ท่านก็ต้องมีความเชื่อมั่นในวิธีการเลี้ยงดู

เราจะไม่เครียดกับทุกอย่างมากเกินจำเป็นค่ะ
ลองดูทุกเรื่องต้องใช้เวลา

เรารักลูกเรา ท่านก็รักหลานของท่าน

ปู่ย่าตายายรักหลานมากกว่ารุ่นลูกอีกนะ

ทุกอย่างไม่มีอะไรแย่จนเกินไป

เลี้ยงรุ่นเรามาจนโตป่านนี้
วิธีของท่านก็ไม่ได้ผิดเสมอไป
วิธีของเราก็ไม่ได้ผิดเสมอไป

เจนเราสามารถเอามา

ตีบ้างก็ดีโอ้บ้านพี่อ้อยเป็นเลยค่ะ

เริ่มดื้อขึ้นเรื่อยแน่นอนค่ะ
มาถึงยุคหนึ่งการตี

แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าไม่ได้หรอกค่ะ

ก็ตาม เถียงไปแล้วได้อะไร
ได้แต่บอกคุณพ่อคุณแม่เราว่า

ให้ซีนให้ความเชื่อให้ความศรัทธา
และไม่ดูหมิ่นกันระหว่างเจน

แบบที่น่าจะกระทบกระเทือนกัน

น้อยที่สุดค่ะหวังว่าน้องเพียง
จะลองค่อยลองทำตามวิธีที่พี่อ้อยบอกนะคะ

คุยกับสามีคุยกับลูก
และปิดท้ายที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่

คนละฝ่ายเราคือทีมเดียวกัน

ได้เป็นเด็กดีเป็นเด็กแข็งแรง

เอาใจช่วยนะคะแต่ละบ้าน

และต้องมีความขัดแย้งแบบนี้เกิดขึ้นเสมอ

ที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
กับดีเจพี่อ้อยวันนี้ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ